น้องเขาคลานไปจับไฟไฟที่มันรั่ว
ฟื้นมาแต่น้องเขามีสภาพไม่เหมือนเดิม

เขาติดเชื้อเขากินอะไรไปก็สำลักหมด
คุณหมอบอกว่าออกซิเจนในร่างกายเขาน้อย
น้องก็ต้องติดออกซิเจนในตัวเขาตลอด
ยายไม่มีตังค์ซื้อหรอกเพราะว่ามันตั้งหลายหมื่น

ทั้งที่เราว่าเราไม่มีคนอื่นก็ไม่เชื่อว่าเราไม่มี
เราจะพูดยังไงว่าเราจะมีได้ยังไง

เงินมันจะมาจากไหน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

ขอต้อนรับนะครับสู่รายการเกมโชว์นะครับ
ที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับ
เรียกว่าโอ้โหไม่ว่าจะหัวเมืองท้ายเมือง
ชนบทหรือว่าตะเข็บชายแดน
ในตอนนี้เป็นขวัญใจกันไปหมดเลยนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

พร้อมจะแจกเงินให้ไม่อั้น
นะคะแจกไปได้เรื่อย
ยิ่งร้องครบสิบเราก็เต็มใจที่จะแจกเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท

ต้องมีเรื่องราวชีวิตที่เราอยากจะช่วยเหลือ

ต้องมีเรื่องราวที่ต้องการที่พึ่งพิงจริง
เราพร้อมและรอคุณคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ

ครับเรารู้ว่ามีนักสู้ชีวิตนะครับ

อยู่ก็เรียกว่าทั่วทุกหัวระแหง

รอวันรอวันที่จะได้ออกมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ

แล้วก็ยังมีผู้ที่มี
เขาเรียกว่ามีจิตศรัทธามีจิตกุศลนะครับ

โดยที่เราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเขา

วันนี้ก็มาถึงคิวของนักสู้ชีวิตคนต่อไปนะครับ

ยายผู้อุ้มความรู้สึกผิดมากกว่าสิบปีครับ
ภูมิถ้าเป็นไปได้นะถ้า
ถ้าว่าแลกชีวิตยายได้นะยายอยากเป็นแทนเขาเอง
อยากตายแทนเขาไม่เห็นอยากเห็นความทรมานของเขา
ว่ายายเห็นสภาพเขาเป็นที่ทรมานมากยายไม่เคยเห็นใส่ที่ทรมานอย่างเขา
ฉันชื่อนางสำรวยนามสกุลชัยยิ่ง
ตอนนี้บ้านยายอยู่กันห้าคน
มีตาแล้วก็ยายแล้วก็หลานสามคน
เป็นลูกของลูกสาว
คนที่หนึ่งก็อายุประมาณสิบห้าปี

อายุตอนนี้ก็สิบขวบ
แล้วก็หลานอีกคนประมาณห้าขวบ
ยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่แม่เขาทิ้งไป สามสี่ ปี

ตอนเขาประสบอุบัติเหตุนั้นเก้าเดือน
น้องเขาคลานไปจับไฟไฟที่มันรั่ว

หมอเขาปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่

ฟื้นมาแต่น้องเขามีสภาพไม่เหมือนเดิม
ก็กลายเป็นคนไม่รับรู้พูดไม่ได้
เป็นเด็กที่พิการทางสมอง
คือน้องเขาอยู่สภาพเป็นเด็กติดเตียง
เวลากินข้าวนี่ เราก็ต้องเคี้ยวป้อนเขา

ตากับยายตั้งแต่น้องเขาประสบอุบัติเหตุนี่

ไปกายภาพบำบัดอะไรอย่างนี้อาจจะดีขึ้น
สองปีเต็มที่ยายเข้าเข้าออกโรงพยาบาล
จากโรงพยาบาลใกล้บ้านก็เข้าไปเมือง
ไปกระตุ้นพัฒนาการก็ไม่ดีขึ้น

ก็ล่อยโลไปล่อยไปเรื่อยเพราะว่าสิบปีย้อนหลังแล้วเนาะยายยาย ไม่มีงานทำตาก็ไม่มีงานทำเมื่อก่อนนี่ยายมีเงินเป็นแสนเพราะว่าเราทำงานวันละ
ร้อยหกสิบบาทเนาะมันก็มีเงินเก็บแต่พอน้องก็ประสบอุบัติเหตุก็ต้องเหมารถไปปราจีนบุรีเหมารถไปทีละห้าพันบาท สิบกว่าปีที่ผ่านมายายแกก็
ตลอดทั้งวันทั้งคืนแหละบางทีแก เหนื่อยแกก็นอนกอดหลาน บางทีหลานไข้ แกแทบจะไม่ได้นอนเลยนั่งจนขาแกบวมจะเดินไม่ได้ทุกวันนี้ยายก็เจ็บขามาก ไปไหนก็ลำบาก เวลาแกเจ็บแกก็ให้เอายามานวดให้ทุกคืนทุกคืนทุกวันนี้ตาก็ ไปนาบ้างไปธุระแป๊บหนึ่งก็กลับมาเพราะว่ายายแกไปไหนไม่ได้แกอยู่
กับหลานตลอด อาการน้องเขาเป็นหนักเพราะว่ามัน ปอดเขาติดเชื้อหมอว่ายังยังน้อยยายต้องรักษาแบบประคับประคองเขาเกรงเยอะ เกรงเยอะเขากินอะไรไปก็สำลักหมด กินยากินอะไรก็สำลักหมดตอนนี้คุณหมอบอกว่าออกซิเจนในร่างกายเขาน้อย น้องก็ต้องติดออกซิเจนในตัวเขาตลอดออกซิเจนกับกับไปที่ถูดเสลดเขาต้องมีไว้
จำตัวในบ้านเลยออกซิเจนไม่มียายไม่มีตังค์ซื้อหรอกเพราะว่ามันตั้งหลายหมื่น
สิบปีแล้วที่ยายต้องเลี้ยงดูน้องเขาอยู่สภาพนี้ยายอุ้มน้องเขาไว้อย่างนี้ตลอดนี่ คือว่ายายไปไหนไม่ได้โลกของยายคือโลกของความมืดมิดเลยแหละไปทางไหนก็ไม่ได้เป็นเพื่อนเราก็ไม่มีตังค์ซื้ออย่างนี้เราก็ต้องอยู่สภาพนี้กินอยู่อะไรอยู่นี่หมดเราเราสองคนนี่คือคนคนเดียวกันคือแยกแยกใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเราเลี้ยงดูเขา
น้องเขาเกิดเสียชีวิตมานี่ยายคงทำใจไม่ได้น้องเขาก็อยู่สภาพแบบให้ยายกอดไว้อย่างนี้ถ้ากอดนี่เขาจะไม่ร้องไห้กอดน้องเขาไว้ยายก็นี่เป็นขาบวมขาอะไรเพราะว่ามันหลับรับน้ำหนักไม่ได้ขาก็บวมบวมทั้งสองข้างไปรักษาฉีดยาเข้ายายก็กลัวยายเดินไม่ได้นี่จากมันปวดตรงนี้ก็มันมาชาขามันมันเพลียไปหมดเลยก่อนนั้นยายก็ไม่อ้วนขนาดนี้นี่ทุกวันนี้นี่ยายอาการหนักเลยเดินกระปิกระ
ยายเลี้ยงเขามานี่ความรักความผูกพันของยายนี่ถ้าขาดเขานี่ยาย ยายไม่รู้ว่ายายจะอยู่สภาพไหนถ้าเลือกได้นะยายนี่อยากตายแทนเขามากกว่าให้เขาอยู่เพื่ออยู่รอด
และนั่นคือภาพชีวิตนะคะของคุณยายสำรวยนะคะ

แล้วตอนนี้ค่ะเธอก็อยู่กับเราแล้วแล้วก็ได้นั่งดูภาพชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ
ขอต้อนรับสู่รายการ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับคุณยายสำรวยและน้องโฟม

ดีค่ะ
วันนี้คุณยายก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับครอบครัวนะคะ

แล้วก็หลานซึ่งเป็นลูกสาว

ลูกของลูกสาวนี่คนโตกับอันนั้นคนเล็ก

ยายผู้อุ้มความรู้สึกผิด มามากกว่าสิบปี
สาเหตุที่เราต้องให้ชื่อนี้เพราะว่าอุ้มความรู้สึกผิดจริงนะคุณผู้ชม
เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณยายทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้
คือตอนนั้นยายไปทำงานเนอะไม่เคยเห็นหน้าเด็กคนนี้
แล้วก็บอกแม่เขาว่าอุ้มหลานมาให้แม่ดูหน้าหน่อย

ตอนนั้นมีเนื้อตัวตรงไหนที่ยังติดกับปลั๊กไฟไหมคะ ไม่ไม่

นี่คือล้มแล้วจากออกมา
ก็ยายก็อุ้มขึ้นมา แล้วก็นำน้องไปส่งโรงพยาบาล จ้ะ

พอไปถึงปุ๊บเขาปั๊มหัวใจฟื้น
ปั๊มหัวใจฟื้นน้องก็ขาดออกซิเจนประมาณ สามสี่ นาทีค่ะ
ในใจของคุณยายตอนนั้นคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองเหรอคะ?
ก็คิดว่าเป็นความผิดของตัวเองแหละที่ดูแลเขาไม่ดีค่ะ
แล้วคุณแม่ของน้องว่าไงคะหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ตอนน้องเขาเป็นอุบัติเหตุแม่เขาก็คิดมากจนนอนไม่ได้ค่ะ
ว่าล้มตึ้งเลยแหละแม่เขา ต้องต้องพึ่งยานอนหลับเลยแม่เขาตอนนั้นน่ะ
แต่ตอนเป็นใหม่เนี่ยแม่เขาไม่ได้หลับได้นอนได้
เขาก็เป็นบ้าไปเลยแหละยายก็ก็เป็นบ้าเหมือนกันแหละ
สมองมันตื้อไปหมดเลยไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนั้นโฟมโฟมอายุเก้าเดือนเท่านั้น

ถือว่าเป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่ก่อกินหัวใจอยู่นะยายนะ
ยายอยากขอโทษอยากโทษที่สิ่งที่ที่ยายพลาด
ทำพลาดที่ ให้เขาไปเยี่ยมยาย
ถ้ายายวันนั้นยายไม่บอกให้เขาไปเยี่ยมยาย
เขาก็ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนี้
คุณยาย น้องร้องไห้อย่างนี้เป็นปกติตลอดเลยไหมคะ จ้ะเขา
เขาเด็กอย่างนี้เขางอแงอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
ก็คือนี่คือภาวะปกติเลยระหว่างวันถ้าเขาไม่นอนหลับ

แล้วอย่างนี้ขั้นตอนการดูแลระหว่างวันยายต้องทำอะไรบ้าง
ยายก็ต้องอุ้มเขาอย่างนี้แหละอุ้มอุ้มอุ้มอุ้มอยู่อย่างนี้เลยค่ะ

ถ้าเขาหลับก็ ค่อยยังชั่วยายก็ได้พักผ่อนหน่อยนิดนึง ค่อย

จะได้ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าไปอะไร

อย่างนี้เข้าห้องน้ำยายก็อุ้มเข้าไปห้องน้ำด้วยล่ะค่ะ

เขาปวดยายก็ต้องเข้าไป จ้ะ
คุณผู้ชมที่รักคะด้วยสุขภาพที่น้องเป็น
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะคือเราเปลี่ยนจากเก้าอี้มาเป็นนั่งพื้น
รายการเราก็ยังไม่เคยนั่งพื้นกันมาก่อนเลย
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆนะคะเพื่อ ให้น้องได้ได้โอเค แล้วก็คิดว่าตอนนี้ ก็
น้องน่าจะโอเคแล้วมีอาการพลิกตัวนะคะชะโงกดู เมื่อกี้มอง มองแล้วก็ยิ้มอันนี้ตอนนี้ยิ้มอยู่อ่าหัวเราะได้
เขาได้ท่านี้ก็ชอบไง อ่าเป็นท่าชอบ
เป็นท่าที่สบายสบายตัวของเขา
อุ้มไว้อย่างนี้ปัญหาของยายคือเห็นชัดล่ะ
ขา ขาเป็น ไงคะขาขา บวมเลย เลยค่ะขาบวมเลยเลยค่ะเนี่ย
แล้วไปหาหมอหาหมอหมอบอกว่าไงครับเป็นเพราะอะไร
เขาบอกว่ายายรับน้ำหนักตัวเองไม่ได้
คือบางทีอุ้มน้องเขาไว้ทั้งวันในนี้
เขาน้ำหนักเพิ่มใช่ไหมทีนี้มันก็อยู่กับเราอย่างนี้
มันก็เลยปวดปวด ก็กดทับขายายอยู่ตลอดเวลา
เลือดไม่เดิน จ้ะเลือดไม่เดิน
ถือว่าเป็นการประคบผงมที่ดีมาก
ที่คนคนหนึ่งจะทำให้คนคนหนึ่งได้
คือทำทุกวิถีทางแหละที่จะให้เขาปวดเกร็งน้อยที่สุด

ใกล้ชิดกันอย่างกับคนคนเดียวกันเลย
จ้ะเหมือนกับคนคนเดียวชีวิตเดียวเดียวกัน
ทำไมถึงต้องทำให้เยอะขนาดนั้นยาย
เพราะความรักที่เรามีต่อเขา
เรารักเขาถ้าเราไม่รักเขาจริงแล้วเราเลี้ยงไม่ได้ในคนแบบนี้
ทำยังไงก็ไม่มีใครเลี้ยงได้คนแบบนี้นึง

แล้วมองคนอื่นเขามีอนาคตเราไม่มีอนาคต

น้องเขาเข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งตั้งหลายครั้ง
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปวนเวียนไปเป่ายาไปไปไปมามาอย่างนี้
ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะยังไงก็ไม่หายแน่
จะไม่หายแน่อาการเกร็งน้องเขาจะตายพร้อมตัวเขา

คือไม่มีทางหาย ไม่มีทางหายแต่บัตร
คือหลังจากที่ทำงานกันสองคนก็เหลือตาทำงานคนเดียว ครับ
ก็เห็นแหละว่ายายเนี่ยอุ้มหลานมาเป็นสิบปี

เพราะว่าแกไปไหนก็ไม่ได้อยู่กับหลานตลอด
จะนั่งอย่างนี้แหละ แกจะไปได้นิดเดียวแค่นั้นแหละ
ใจแกห่วงครับไม่กล้าทิ้งไปไหน
เนี่ยดูก็รู้จริงแล้วเดินได้นะ

หนูว่านะจิตแกห่วงอยู่กับตรง
ห่วงคือแกถ้าหลานไม่เห็นแกแกจะร้อง

ตาก็อยู่บ้านนั่นแหละก็ช่วยกันทำกับข้าวบ้าง
หากับข้าวมาให้ลูกให้หลานกินบ้าง

ถ้ามีก็ไปทำงานปลาปลาที่เขา
ตอนนี้เขาก็หมดงานแล้วก็อยู่

ค่าใช้จ่ายในบ้านก็เวลามีงานก็ไป
พอได้วันละสองร้อยสามร้อย
มาเจ็บให้หลานไปโรงเรียนบ้าง
เดือนหนึ่งจะไปประมาณสี่ห้าวัน

คุณยายตัวติดกันขนาดนี้
เวลาน้องป่วยทีอะไรที

ยายจะเป็นยังไง
คุณหมอก็เน้นอยู่ตรงนั้นแหละคุณน้า
คุณหมอบอกบอกยายตอนที่ยายพาน้องเข้าไป
คุณยายถ้าว่าน้องเขาไปเลยนี่

ยายก็ว่าคุณหมอมันไม่มีใครทำใจได้หรอก

แต่ว่าถ้าว่าน้องเขาไปแบบไม่ทุลุนทุลายใด
ยายก็ว่าโอเคน้องก็ได้หมดเวรหมดกรรม

วันนั้นยายพาไปมันไม่ใช่ธรรมดา
คือน้องเขาเกรงเยอะนะกัดฟันตัวเองน่ะสีซีกนี้ข้างหน้านี่ อืม
สีซีกเลยอันนี้เลือดมันพุ่งออกมาเนอะ
ยายก็ว่าคุณหมอช่วยยายด้วยน้องเขาเลือดพุ่งออกมาทั้งคืนแล้ว
แล้วยายจะทนได้ยังไงถ้าว่าน้องเขาไปเลยยายไม่ว่า
พอถอดออกฟันก็ติดกับท่อหายใจ
แล้วฟันหลุดติดออกมาเลยเหรอ โอ้โหเกร็งมากขนาดนั้นเลย จ้า

เมื่อกี้ถามคุณยายว่าถ้าหลานไปแล้วจะเป็นยังไง
คุณยายบอกว่าถ้าไปแบบสบาย

แต่ถ้าตัวเองล่ะตัวเองอยู่ดีไปก่อน
เนี่ยดูแล้วนะคุณยาย
หนูจะบอกเลยนะว่าที่คุณยายบอกว่าลูกสาวเพี้ยนไปเลย

หนูเห็นคุณยายเป็นอย่างนั้นเหมือนที่คุณยายเห็นลูก
ยายรู้ตัวเองไหมเนี่ย รู้ค่ะ
คือความเจ็บปวดมาตั้งหลายปีแล้ว
ที่เราไม่เคยไปได้เล่าให้ใครฟังเลยว่า
เราอยู่สภาพนี้เรามีชีวิตที่เจ็บปวดขนาดไหนหนึ่ง
ไปหาเงินหาทองก็ไม่ได้นั่งมองคนอื่นก็มีอนาคต
ทั้งที่เราว่าเราไม่มีคนอื่นก็ไม่เชื่อว่าเราไม่มี
เราจะพูดยังไงว่าเราจะมีได้ยังไงเราอยู่สภาพนี้
สภาพที่นั่งกอดหลานไว้เงินมันจะมาจากไหน
บางทียายก็คิดหนักเหมือนกันบางทีคิดคิดไปอย่างว่า
ถ้าเกิดยายตายกับน้องเขาตาก็ไม่ต้องมารับภาระหนักขนาดนี้
เพราะว่าต้องดูแลทั้งหลานทั้งยาย
โดยที่ไม่มีอนาคตกับบ้านเขาเลยชาวบ้านเขาเลยอะ
ยายอันนี้ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ยายต้อง
ต้องลองใหม่แนะนำเผื่อเป็นแนวทางให้ยายมีทางออก
บำรุงจิตใจเราด้วยนะคะ โอเคยายรู้สึกผิด จ้ะ
ตรงนั้นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอุบัติเหตุ
เราเองก็ไม่อยากให้เกิดทีนี้ต้องออกมาจากวังวนจิตใจตรงนั้นน่ะ
ยายออกมาให้ได้นะยายติดล็อกอยู่ตรงนี้
ปลดแอบนะยายไม่งั้นสภาพจิตใจยายจะไม่ไหว
แล้วนอกจากยายจะไม่ไหวแล้วยายอาจตายก่อนหลานได้
ลองทิ้งเขาอีกสักสองเมตร ส่งเสียงหน่อย
อีกสักห้านาทีค่อยมาฝากกระตาไว้บ้างลองฝึกไปเพื่อ
เพื่ออะไรมันจะได้แบบดีขึ้นยายจะได้เป็นอิสระมากขึ้น
ทำอะไรได้มากขึ้น ลองให้เขาอยู่กับตาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดูสิคะเขายิ้มให้คุณป่าอยู่ แน่ ชอบแน่ชอบคนหล่อ
ดีมากลูกโฟม นะ เอาละคุณยาย ยิ้มอีกแล้ว
มาวันนี้เป็นโอกาสของคุณยายแล้ว นะ
เพราะว่าอย่างน้อยเรื่องสภาพจิตใจเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยฟื้นฟูกันไป
แต่อย่างน้อยเรื่องเงินเรื่องเงินทุน เรามีให้

รายการของเรานะครับมีเงินทุนสู้ชีวิตให้กับนักสู้ชีวิตสูงสุดนะฮะ
ล้านบาทนะถ้าทำได้คือร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดสิบเพลง
ผมจะถามคุณยายว่าคุณยายต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเนี่ย

ยายอยากได้ไอ้เครื่องออกซิเจนแบบไปติดไว้ในบ้าน
คือคุณหมอบอกว่าน้องเขาขาดออกซิเจนออกซิเจนในร่างกาย
เจนในเม็ดเลือด มันต้องมีออกซิเจนน้องเขาถึงจะอยู่ได้

ออกซิเจนในเครื่องกี่บาทคุณยาย ได้ยิน
ได้ยินคุณหมออะไรพูดนะว่าสองหมื่นหรือสามหมื่นนี่แหละ
แต่ยายก็คงไม่รู้หรอกว่ามันเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้สองหมื่นสามหมื่นนะคะแล้วที่เหลือคะในหกหมื่นนี้
ที่เหลือก็จะไปไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องเขา
ของหลานอีกสองคน
หมื่นบาทที่คุณยายต้องการเนี่ยรายการของเราก็คือร้องเพลง
ให้ถูกต้องเนื้อเพลงทั้งหมดสี่เพลงด้วยกัน

เพื่อตา เพื่อครอบครัวของยายนะยายสำรวย วันนี้ต้องใช้สติให้มากเพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิ นะคะ นะหนูเป็นห่วงนะหนูอยากให้ได้ จ้ะ จ้ะ
ไปเยอะนะยายนะ ตอนนี้ก็มาเริ่มการแข่งขันกันที่เพลงแรก

ถ้ายายร้องได้เป๊กจะปล่อยให้ยายร้องโดยที่ไม่ใช้ตัวช่วย
แต่ถ้ายายบอกว่ายายก็ไม่มั่นใจหรือว่ายังไง
มีแวบขึ้นมานิดนึงว่าเราติดขัดตรงไหน
อย่าประมาทให้ใช้ตัวช่วยนะยายนะ
ตัวช่วยมีหกแผ่นนะคุณยาย ยายเลือกใช้ได้สามแผ่นโดยไม่ผิดกติกา
ไม่มีต้องเสียอะไรทั้งสิ้นมันมีเปิดมาปุ๊บ
ถ้าเจอแผ่นว่าร้องผิดได้หนึ่งคำก็ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปิดมาเจอเปลี่ยนเพลงก็เปลี่ยนเพลงได้
ได้ฟังเพลงต้นฉบับท่อนหนึ่งอ่าถ้าเปิดเอ๊ะท่อนหัวเราไม่
มั่นใจขอฟังท่อนหัวเราก็เปิดให้ฟังได้ท่อนหนึ่ง
แล้วมันก็ยังมีโทรหาคนรู้จัก โทรหาใครก็ได้ที่ให้เบอร์ไว้
ถามเขาว่าไงก็ได้แล้วก็มีอีกสองแผ่นเพลงเก่ง
เปิดมาปุ๊บเจอแผ่นนี้คุณยายก็ร้องเพลงเก่งที่ยายให้กับเราไว้
เป็นเพลงนี้แทน แล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งสุดท้าย
ถ้าเปิดเจอคือข้ามเพลงนี้ไปเลยถ้าเปิดเจอปุ๊บไม่ต้องร้องเลย
รับตังค์เลยหนึ่งหมื่นเพลงนี้ อันนี้คือในกรณีที่ใช้
ใช้ได้ถึงสามแผ่นเอามารวมกันได้ด้วย
เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงแรก
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้นะครับ
ตัดสินใจว่าไม่ใช้ตัวช่วยนะคุณยาย
เพราะฉะนั้นยายต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำ
ถึงจะได้สตางค์ ร้องผิดกลับบ้านเลย จนกว่าดนตรีจะจบนะ

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิ พร้อม

เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

ฉันทูลให้เธอ แล้วทุกสิ่ง
แม้ความสาวสดเพลิดพลิง ที่หญิง
ห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลาย
แต่ยิ่งให้เธอ รักที่พึ่งจะได้ แทบไม่มี

จริง ให้หญิงบ้าง
ลับตาเธอพูดทากทาง
ว่าฉันง่ายไปผ่านตัดเยื่อใย ไม่ตี
ก็คนอย่างเธอเหลือจะมาปลานี

มีวันเจอ
เหลือคง มีใคร ที่งามล้ำเลิกกว่า
เธอจึงเชื่อช้ามิเคยมาปลนเปลือ
ใจรักจันแดงที่มี ภักดีต่อเธอเสมอ
แต่เธอจังโหดร้ายเหลือเกิน
น้ำตาล่วงลิน ไหล เคลียแก้ม
เหมือนดังกุหลาบแลกแย้ม
ถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจ เพลิดเพลิน
ก็อ่อนเดียงสา สมน้ำหน้า เหลือเกิน
ที่มัวเพลินคำยอ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต